เรื่องนี้เป็นเรื่องที่งงนะคะของเยาวชนอายุสิบสี่ปีคนนี้
บ้านหลังนี้เขาอยู่กับน้องสองคนแล้วก็งงว่าเอ๊ะ
กำลังจะเปิดประตูบ้านขี่รถจะออกไปรับน้อง
ดีมีวัยรุ่นสองคนขี่เข้ามาหน้าบ้านเสร็จปุ๊บควงมีดเข้ามาวิ่งเข้ามาไล่จะทำร้าย
งงค่ะสุดท้ายมีการยกมือไหว้น้องเขาด้วยนะคะ

จะบอกล้อกันเล่นมันไม่ได้ มันไม่ใช่ไอ้ที่คุณบุ๊กบอกอะ
เพราะอะไรนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ
อยู่ในอำเภอแม่สายเชียงรายแต่เขามีกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้าน
แล้วน้องเยาวชนอายุสิบสี่ปีเนี่ยเขากำลังจะออกไปรับน้อง
แล้วปรากฏว่าอยู่ดีมีวัยรุ่นมาจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านเห็นไหมเมื่อ
เมื่อกี้สองคนแล้วลงมาถือมีดมาด้วย
วิ่งเข้ามาในบ้านเจ้าตัวก็วิ่งหลบเข้าไปในบ้าน
อยู่ดีเอ้ามาทำอะไรเขาก็ถามไงงงไม่รู้จักกัน
เหมือนกับพอเข้าไปในบ้านเห็นหน้ากันชัด
แล้วเขาก็เลยบอกเอ้ยล้อเล่น เฮ้ยล้อเล่นไม่ได้
ล้อเล่นอะไรอะเนี่ยใช่สุดท้ายจริงจริง
ในมือมีมีดแล้วนะสุดท้ายสองคนนั้นน่ะก็เหมือนกับ
ยกมือไหว้น้องเยาวชนสิบสี่ด้วยนะแล้วบอกว่าล้อเล่น
แล้วก็เลยเดินออกไปใช่ไหมคะขอโทษอีกต่างหาก
แต่หนุ่มน้อยวัยสิบสี่ไม่เล่นด้วยนะ ไม่เล่นดิคุณของแบบนี้เขากลัว
เขาบอกว่าผมมาอยู่บ้านกับน้องแล้วก็ตอนนี้คือไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพแม่สายนะคะอยู่กับน้องสองคนบ้านหลังนี้
เพราะแม่ทำงานต่างจังหวัดไม่รู้จักกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
สองคนที่มาที่สำคัญขนาดบ้านตั้งอยู่ตรงกลางหมู่บ้านแท้
ริมถนนรถผ่านไปมาเขายังกล้าทำแบบนี้
ตำรวจเลยบอกแบบนี้ว่าเป็นไปได้ว่าสองคนนั้นอาจจะไล่ตามคู่กรณี
แล้วพอมาเห็นน้องเข้าใจผิดพอเข้าใจผิดแล้วเห็นหน้าเต็ม
อ้าวล้อเล่น ก็เลยออกไป โอ้ล้อเล่น เกือบจะเจ็บฟรีเกือบจะตายฟรีแล้วอะ
แล้วเขากลัวนะเนี่ยตอนนี้ไม่กล้าอยู่บ้านแล้วค่ะ ใช่ครับ